นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะครับ
ฉลองความสำเร็จนะครับด้วยการไปท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของญี่ปุ่นครับ
นักเตะเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี
เริ่มจากการแวะชมวัดอาซากุสะวัดที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียว
ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิมที่เป็นทองสำริด
รวมถึงมีโคมไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับความสูง สี่จุดห้า เมตร
ก่อนพาไปชมหุ่นยนต์กันดั้มขนาดยักษ์พร้อมกับจับสลาก
มอบรางวัลพิเศษให้กับผู้เล่นตำแหน่งละหนึ่งรางวัลนะครับ
ซึ่งโอลูวาเฟมี่ อนภัทรโยเซฟอาเซ่ ดาวซันโวเจ็ดประตูลูกครึ่งไทยไนจีเรีย
ก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีด้วยครับ